สาวคนหนึ่งเขาก็ชวนเพื่อนไปจะไปกินเนื้อย่างกัน
ก็ขับรถไปร้านก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
ดูแล้วดูอีกคือตอนแรกรถเยอะก็เลยจอดชะลอเอาไว้ด้านซ้ายมือค่ะ
พอเห็นถนนว่างก็เลยเลี้ยวกลับ
พุ่งชนเต็มแรงเลยนะคะแล้วก็พุ่งชนแรงมาก
ในท้ายที่สุดแล้วปรากฏว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เสียชีวิตนะคะกู้ภัยพยายามมาช่วยปั๊มหัวใจ
ก็ไม่รอดเนี่ยนะคะจากภาพเหตุการณ์น่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นล้มลงไปแล้วนะคะมอเตอร์ไซค์นะคะ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้

อย่างที่เห็นว่ารถคันนี้คือจอดชิดซ้ายแอบเอาไว้
แล้วก็รอจังหวะจนถนนว่างแต่ปรากฏว่าพอเลี้ยวเท่านั้นแหละ
รถมอเตอร์ไซค์มาชนเลยนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณหน้าโรงกลึงสเจริญชัยบ้านสวนสวรรค์ตำบลหันนางา
อำเภอศรีบุญเรืองที่หนองบัวลำพูค่ะ
ก็สามารถจับภาพรถเก๋งสีบรอนทะเบียนกไก่บใบไม้ห้าเก้าห้าศูนย์ขอนแก่น
ที่มีนางอรวรรณบุญประคมอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ขับมาตามทางก่อนจะชิดไหลทางด้านซ้ายช่วงเย็นวานนี้เอง
จอดอยู่นานประมาณหนึ่งนาทีก็เลยเลี้ยวรถจะกลับรถเนี่ยแหละค่ะ
แล้วจังหวะเดียวกันนั้นรถจักรยานยนต์สีขาวดำ
ซึ่งมีนายอัศดาสนทิพันธ์อายุสิบเก้าปีเป็นคนขี่
และนายธินพัฒน์สุรคำอายุสิบห้าปีซ้อนท้ายมา
พุ่งมาอย่างเร็วแล้วก็ชนที่ประตูรถเก๋งด้านข้างคนขับอย่างจังเลยนะคะ
แรงชนเนี่ยทำให้ร่างของนายธินพัฒน์ที่นั่งซ้อนท้าย
ปลิวข้ามรถเก๋งไปตกบนถนนได้รับบาดเจ็บ
แต่ตัวนายอัศดาคนขี่รถเนี่ยฟุบแน่นิ่งอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์
ด้านข้างรถเก๋งเลยนี่แหละค่ะพอเกิดเหตุ
กู้ภัยมาถึงนะคะก็มาช่วยเหลือ
ตรวจแล้วไม่พบชีพจรก็เลยช่วยกันปั๊มหัวใจให้กับนายอัศดา
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลศรีบุญเรือง
ก่อนจะส่งต่อไปโรงพยาบาลหนองบัวลำพูแต่ว่าเขาเสียชีวิตระหว่างทางค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจเนี่ยนางอรวรรณซึ่งเป็นคนขับรถเก๋ง
ที่ได้รับบาดเจ็บกระจกบาดบริเวณใบหน้ามีเลือดซึมเหมือนกันเนี่ย
ก็มาใจจดใจจ่อเฝ้าดูการช่วยชีวิตนายอัศดาอยู่ตลอดนะคะ
พร้อมกับให้การกับตำรวจด้วยว่า
นัดเพื่อนกันมาจะมากินเนื้อย่างที่ร้านที่อยู่กับตรงข้ามที่เกิดเหตุนี่แหละ
พอขับผ่านหน้าร้านเห็นว่ามีรถสวนทางเยอะ

ก็เลยขับไปจอดตรงไหลทางด้านซ้ายรอจังหวะที่จะกลับรถ

ไม่ทันเห็นจริงว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายมายังไง
พุ่งมาด้วยความเร็วแล้วมาชนรถอย่างแรงนะคะ
ภายหลังจากทราบว่าคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตเนี่ย
โอ้โหเธอก็เสียอกเสียใจแล้วค่ะ
แต่ก็โดนตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และทำให้ทรัพย์สินเสียหายด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อไปค่ะ